ช่วงนี้มาดูเรื่องของการที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่

เพื่อที่จะสร้างเป็นอาคารจอดรถนะคะที่บริเวณคณะวิจิตศิลป์นะคะ
ทำให้ประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัย
จะต้องโพสต์ไอจีนะคะบอกนักศึกษารวมทั้ง
มีนักศึกษานะคะได้เขียนป้ายบอกลา ต้นไม้ด้วยนี่ไง
นะฮะ ใช่ค่ะก็มีลักษณะเหมือนพวงหรีดเล็ก ๆ ด้วยนะคะ
ต้นไม้ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ห้าต้น
ทั้งต้นมะม่วงทองกวาวและก้ามปู
ถูกผูกด้วยผ้าสีส้มแบบนี้นะคะ
คล้ายกับการบวชต้นไม้พร้อมมีข้อความลักษณะของการไว้อาลัย
ได้รับการเผยแพร่กว้างขวางในโลกออนไลน์นะคะ
ซึ่งต้นไม้ทั้งหมดอยู่ภายในคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
บริเวณใกล้กันก็พบป้ายการก่อสร้างอาคารลานจอดรถของคณะนี้ด้วยนะคะ
โดยโครงการนี้เริ่ม หนึ่ง กุมภาพันธ์ เสร็จสิ้น ยี่สิบห้า มกราคมปีหน้านะคะ
ระยะเวลาก่อสร้าง สามร้อยหกสิบ วันค่ะ
อกจากนี้ผู้รับเหมาก็ตอนนี้เริ่มก่อสร้าง
รวมทั้งตัดต้นไม้กองไว้ที่บริเวณด้านหน้าโครงการก่อสร้างหลายจุดด้วยนะคะ
เนื่องจากมีจำนวนนักศึกษาต้องทำการเรียนการสอนทั้งในวันปกติแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์
ทั้งคณะเกษตรศาสตร์ ศึกษาศาสตร์บริหารธุรกิจ วิจิตรศิลป์ และบัณฑิตวิทยาลัย
อาคารจอดรถที่กำลังก่อสร้างก็จะต้องเพิ่มขึ้นต้องมีนะคะ
อาคารนี้รองรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ได้กว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันค่ะ
สำหรับต้นไม้เจ้าหน้าที่จะไม่ตัด
แต่จะใช้วิธีการล้อมย้ายต้นไม้นำไปปลูกบริเวณอื่นที่เหมาะสม
เขาย้ำว่าไม่ได้ตัดนะคะแต่ว่าเป็นการขุดขึ้นมาทั้งรากเลย
ก็อาจจะต้องตัดนะคะต้องขออนุญาตจากมหาวิทยาลัยด้วย
สำหรับสิ่งก่อสร้างที่มีความเชื่อแต่โบราณ
ก็จะทำพิธีถอนย้ายความตามความเชื่อ
ก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างค่ะ